เด็กมห้ากับเด็กมสามผู้ชาย
ไม่รู้ว่ามันเป็นปมของผู้หญิงหรือเปล่า

คิดดูสิเกิดขึ้นในโรงเรียนนะ
พับที่ห้อยอยู่กับพวงกุญแจรถ

และที่ชี้อยู่นี่คือจุดที่เกิดเหตุค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวจะได้เห็นภาพของอาวุธด้วยนะ

คือไม่ใช่มีดยาวเลยนะมีดสั้น
สั้นแบบประมาณแค่แบบคลืบนึงอะค่ะ

คือแขวนไว้กับพวงกุญแจมอเตอร์ไซค์

ใช่ค่ะอาการรุ่นน้องยังสาหัสอยู่เลยนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเที่ยงเมื่อวานค่ะ
ที่โรงเรียนมัธยมในอำเภอบางรกรรมที่พิศนุโลก
คือด้วยความที่ข่าวนี้เป็นเยาวชนหมดเลย

แล้วคนที่โดนแทงเนี่ยคือในแม็กซ์ในแม็กซ์เนี่ยอยู่มสามอายุสิบห้า
ทีนี้ในแม็กซ์โดนอะไรบ้างอะ
โดนแทงที่สะบักสามแผลทะลุถึงปอดปอดฉีก
ก็ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลพุทธชินราชอยู่
ทีนี้ตัวคนแทงเนี่ยนะเสื้อสีแดงชุดพละคนนี้อันนี้ค่ะ
รอมอบตัวกับตำรวจแล้วตำรวจก็นำตัวมาสอบ
เขาก็ให้ดูแหละอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุเป็นมีดพับที่ห้อยกับกุญแจรถมอเตอร์ไซค์มา
ตอนที่ตำรวจเอาตัวมาที่โรงพักผู้ปกครองก็มาคุณครูก็มา

ปู่ของในหนุ่ยผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคุณปู่สำรวย
เล่าให้ฟังบอกว่าหลานผมมันมีเรื่องบาดหมางกันกับแม็กซ์คนเจ็บ
เพราะว่าผู้หญิงที่คบหาอยู่กับแม็กซ์น่ะคงมาชอบพอกับหลานผม
ซึ่งแม็กซ์น่ะเขาตัวเล็กกว่าหลาน
อยู่แล้วคุณผู้ชมแม็กซ์มสามหนุ่ยมห้า
แม็กซ์พอตัวเล็กกว่านะเคยไปพาพวกมารุมทำร้ายหนุ่ยม
หนุ่ยก็เลยต้องพกมีดเอาไว้เพื่อป้องกันตัว
ทีนี้ไอ้วันที่เกิดเหตุมันเป็นยังไง
อยากให้คุณผู้ชมฟังปู่เล่านะ

เหมือนกับถือไม้เข้ามาหาเรื่องหนุ่ยนะคะ
ลองฟังค่ะ เราไม่รู้เนาะ จะเอาไม้ตีก่อนแฟมก็เลยป้องกันตัว
นี่ค่ะแล้วปู่บอกด้วยนะว่าตอนนี้หลานผมเขาก็เสียใจ
ร้องไห้ตลอดเวลาเลย

ดูความคืบหน้ากันหน่อยเพราะว่านักข่าวของเราเนี่ยนะ
บอกว่าตำรวจสพบางรกรรมที่พิศนุโลกเนี่ย
นำตัวในหนุ่ยคนที่เป็นมือมีดเนี่ย
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีทำร้ายร่างกาย

นำตัวส่งสารคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดพิศนุโลกแล้ว

ผู้ปกครองก็ต้องใช้หลักทรัพย์ในการประกันตัว
หรือว่าปล่อยตัวชั่วคราวเพราะว่าก็ยังเป็นเยาวชนอยู่นะคะ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาลด้วย
นอกจากนี้ตำรวจก็ต้องแจ้งดำเนินคดีกับนายหนุ่ย

สืบเสาะแล้วก็ตามพฤติกรรมต่อไปด้วย

ผู้กำกับที่สพบัง รกรรมพันตำรวจเอกกรวิทย์เนี่ยครับ
บอกว่าตอนนี้ทางนิติกรของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
มัธยมศึกษาพิศนุโลกอุตรดิตถ์นะ

หนุ่ยผู้ก่อเหตุแล้วก็แม็กซ์ผู้เสียหาย

ตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานคือตอนนี้ได้ข้อมูลไปแล้ว
เป็นเหตุการณ์รุนแรงในโรงเรียนจริงนะคุณนะ
ใช่ค่ะแล้วดูสิพอก่อเหตุแบบนี้แล้วเกิดขึ้นในโรงเรียนด้วย
อาการมสามเป็นยังไงบ้างน้องแม็กซ์เป็นยังไงบ้าง
ล่าสุดหมอเขาเย็บปอดที่ฉีกให้นะคะ

แต่ตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่อยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เลยนะคะ